นักวิชาการก็แนะนำรัฐบาลนะครับให้แก้ปัญหาข้าวให้ชัดเจนแล้วก็ยั่งยืน
โดยต้องแก้ไขตั้งแต่ชาวนาผู้ผลิตไปจนถึงระดับรัฐบาล
ที่ต้องกำหนดบทบาททิศทางการดำเนินงานที่ชัดเจน
ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนแล้วก็มองกำไรส่วนต่าง
มากกว่าที่จะไปมุ่งทำราคาให้สูงเพียงอย่างเดียว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ค่าแรงทำนาค่าเครื่องไถเครื่องเกี่ยว
ล้วนเป็นต้นทุนที่ชาวนายุคปัจจุบันกำลังเผชิญค่ะ
แต่ผลผลิตที่ได้กลับมีปริมาณเท่าเดิม
นายเดชวัฒนาชัยยิ่งเจริญ
ผู้อำนวยการหน่วยวิจัยและพัฒนาบูรณาการเกษตร

คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยนเรศวรระบุว่า
ชาวนามีผลผลิต หกสิบถึงแปดสิบ ถังต่อไร่
แต่มีความสูญเสียจากสารพิษตกค้าง
ทำให้ราคาผลผลิตที่ได้ลดลง
เกษตรกรในเมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่า

เงินทุนไม่พอต้องกู้หนี้ยืมสิน
เพราะฉะนั้นเวลาจะแก้ปัญหาระบบเกษตรกรไทย
ต้องเอาระบบสากลกลับเข้ามาช่วย

อันที่สองก็คือการบริหารจัดการ
เกษตรกรบริหารจัดการปัจจุบันผิดวิธี
เพราะบริหารจัดการโดยการตัดภาระในจุดสำคัญ
แล้วก็คิดว่าการโทรศัพท์สั่งการ
แล้วก็ร้องขอให้คนมาช่วยนั่นคือบริหารเก่ง
การแก้ปัญหาของเกษตรกรไทย
รัฐบาลจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ขณะที่เกษตรกรเองจะต้องปรับตัว

มองกำไรส่วนต่างมากกว่าการทำราคาสูง
และควรมีพี่เลี้ยงให้เกษตรกรด้วย
ลดต้นทุนให้ได้เพิ่มประสิทธิภาพ
ระบบการผลิตให้ได้ ผลผลิตออกมา

อย่าไปมองราคานะฮะมองส่วนต่างกำไร
ซึ่งตรงนี้เกษตรกรไม่ได้ทำบัญชีครัวเรือน
ไม่รู้จักต้นทุนไม่คิดแรงงานตัวเอง
ทุกวันนี้ทำไปเพราะอยากทำ
อันนี้ก็คือปัญหาทำไปเพราะไม่รู้จะทำอะไร

จริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรต้องเริ่มทบทวน
กลุ่มที่เริ่มทบทวนก็จะอยู่รอด
กลุ่มที่ไม่ทบทวนเราก็ต้องมีกระบวนการชี้ชวน

นักวิชาการเกษตรคนต่างๆเนี่ยต้องลงมาทำหน้าที่
จากนี้ยังแนะนำให้เกษตรกรปลูกพืชทางเลือก
ที่ใช้น้ำน้อยและได้ราคาดี
หนึ่งในตัวอย่างที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
เข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมวิจัย

ที่ให้ผลผลิตเร็ว หกถึงแปด เดือน
ผลผลิตได้อายุนานถึงหกสิบปี
เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ
สามารถให้ผลผลิตราวหนึ่งตันต่อหนึ่งไร่
ราคาตันละ สี่หมื่น บาทค่ะ เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน